ใครที่ชอบทานผักผลไม้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คงต้องตรวจสอบกันหน่อยว่าปลอดภัยหรือเปล่า
หรือว่ามีแหล่งที่มามาจากไหนนะคะ
เนื่องจากว่ามีผลการตรวจสอบสารเคมีที่ตกค้างในผักผลไม้
พบว่ามีมากถึงสี่ร้อยห้าสิบชนิด
จากการสุ่มตรวจผักผลไม้ตัวอย่าง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตัวอย่าง
โดยทางเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือไทยแพน
ก็เรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหานี้ด้วย
จากการสุ่มตัวอย่างผักผลไม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของไทยแพน
พบปัญหาระดับการตกค้างของสารเคมีกำจัดศัตรูพืช
มาตรฐานเกือบครึ่งหนึ่งของผักผลไม้ที่สุ่มตรวจนะคะ
โดยนางสาวปรกชนอู่ทรัพย์ผู้ประสานงานไทยแพน
มีข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้เร่งหาทางแก้ไขปัญหานี้
โดยเฉพาะการตั้งเป้าหมายในการลดสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตกค้าง
ให้เหลือเพียงไม่เกินร้อยละห้าของตัวอย่างการสุ่มตรวจให้ได้ภายในห้าปี
และเร่งดำเนินการปราบรามผู้กระทำผิดที่นำเข้าสารเคมีที่ถูกห้ามใช้
และไม่ได้รับการอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนด้วย
นอกจากนี้นะคะการสำรวจพบสารพิษตกค้างในผักผลไม้
ที่มีสัญลักษณ์รับรองตราคิวจากหน่วยงานรัฐ
และในผักผลไม้ปลอดสารพิษที่เรียกว่าออร์แกนิค
ก็สะท้อนให้เห็นว่ามาตรฐานการรับรองหน่วยงานราชการนั้นยังบกพร่อง
จึงต้องปฏิรูประบบการตรวจสอบรับรอง
และสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษอินทรีย์อย่างเร่งด่วนด้วย
ในขณะที่การแก้ไขปัญหาระยะยาวก็จะต้องมีการกำหนดเป้าหมาย
ให้ลดปริมาณการตกค้างของสารเคมีกำจัดศัตรูพืช
เกินค่ามาตรฐานให้เป็นศูนย์จากทุกแหล่งผลิต
โดยหากไม่สามารถทำได้ก็ควรโอนถ่ายการดำเนินการให้กับหน่วยงานอื่น
หรือส่งเสริมให้ภาคเอกชนหรือภาคสังคมเป็นผู้ดำเนินการแทน
รัฐทำหน้าที่ในการกำกับและสนับสนุนงบประมาณนะคะ